มาดูพิมพ์ริพายฮะโอ้โหตอนตอนนี้เขาบอกว่าออกมาสยบทุก คำวิพากษ์วิจารณ์
เด็กบนที่สูงอะทุ่มเงินซื้อทีวีติดแผงโซล่าเซลล์นี่แหละครับ
แล้ว ก็สร้าง แปลงผัก ใช่ฮะ อมก๋อยที่จังหวัดเชียงใหม่ใช่ไหมคะ พิมพ์สร้างภาพหากินจริงๆค่ะ
เพราะว่ามันเป็นอาชีพของพิมพ์ แต่พิมพ์จะสร้างไปในรูปแบบไหน
มันเป็นทางของพิมที่จะเลือกสร้างแบบไหนคืนสู่สังคม พิมจะสร้างแบบ
หรือพิมจะสร้างแบบดี มันก็อยู่ที่คุณธรรมแล้วก็จริยธรรมในหัวใจของพิมพ์
แล้วคอนเทนต์นี้พิมพ์ยึดหลัก กตัญญูกับแผ่นดินบ้านเกิดเมืองนอนอะ
กูผิดอะไรอะ ไม่ต้องกลัวไม่ต้องสงสารไม่ต้อง
อะ ขายของจ้ะ
เออ แรงได้ใจจริง เป็นไง เป็นไงล่ะ
ก็ถือว่าเขาประสบความสำเร็จในการ
สร้างภาพในการทำมาหากินตามที่เขาต้องการแหละถูก
พี่บอกตั้งแต่เมื่อวานก็บอกว่าเขาสร้างภาพจริงนั่นแหละ
แต่ทางในทางที่ดีในการตอบแทนคืนสู่สังคมก็เป็นสิ่งที่เขายอมรับอยู่แล้ว
ผมว่าดาราอีกหลายคนทำแบบนี้นะที่ไปทำความดีแล้วก็ถ่ายเป็นเรื่องเป็นราว
แล้วก็เล่าลงสู่ เฟซบุ๊ก ลงสู่โลก ออนไลน์เพราะว่า เป็นอาชีพเสี่ยง

ว่าที่อยากให้มาสู่สายตามาสู่สังคมเนี่ย
มีจิตใจที่จะไปช่วยกันช่วยคนอื่น
ช่วยกันระดมทุนก็ยังดีคนละบาทสองบาท
พอเห็น แบบนี้ แล้วบางคนก็อยาก ไปช่วยแผ่นดินบ้านเกิดเมืองนอน
ไงใช่ไหมคะเขาตั้งใจดีนั่นแหละที่เขา
เขาช่วยด้วยตัวของเขาเองทุนของเขาเองวันหนึ่งมันก็ต้องหมดไง

ใช่เหมือนที่ก็บอกอย่ากินเผือกใช่ไหมฮะ
อย่างที่ก๊อฟบอกห้า แสนคน เข้าไปดู เธอ คือ ทำความ ดี
แล้วเธอบอกว่าเธอสร้างภาพจริงแหละเพราะมันเป็นสนับสนุนอาชีพของเธอ
แต่ที่เธอทำเนี่ย เธอตอบแทนบุญคุณแผ่นดินครับ
แน่คำนี้นะฮะมันอยู่ในหัวใจ คนไทยมาตลอด
เพราะว่ามีคนพูดให้ฟังตั้งแต่เด็กแหละนะฮะ
ตอบแทนบุญคุณแผ่นดินนะครับ
ต่อจากนี้เธอบอกว่าจะขายของออนไลน์ต่อไป
แล้วก็จะทำความดีต่อไปครับ
ก็เมื่อวานคน ดูเยอะแล้ว คน ก็ซื้อของเธอเยอะเอา ไปโยง ทำไม

บอกว่ามาร์คซักเกอร์เบิร์กน่าจะทักเธอมาแล้วนะ